มีผู้ชายเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
จากนั้นไปหลอกเงินเจ้าของรถบัส
ซึ่งเป็นรถบัสนำเที่ยวในพื้นที่ปฐุมธานีนั่นแหละ

โดยบอกว่าจะเอาไปสร้างแท้งน้ำ
ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะ

นัดตามวันเวลาเลยบอกวันนี้แหละเดี๋ยวจะมารับ

เอาเงินไปเลยเอาเงินไปก่อนเลยไงคะ
บอกว่าจะไปสร้างแท้งน้ำเดี๋ยวจะไปรับมอบกันวันนั้นวันนี้

นายสมชายไตรศักดิ์ศรีอายุ เจ็ดสิบ ปี
เป็นเจ้าของรถบัสนำเที่ยวพร้อมพันรยาชื่อว่านางบุญมี

เล่าให้ฟังบอกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีแต่งกายคล้ายกับตำรวจ
อ้างว่าสังกัดสถานีตำรวจภูทรหนองเสือ
แต่ว่าย้ายมาอยู่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นลูกชายของกำนันเสิร์ช
จะมาขอเงินบริจาคเอาไปซื้อแท้งน้ำสแตนเลส
มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วจะเอาไปมอบให้กับโรงเรียนคลอง สิบเอ็ด

หยิบเงินสดให้ไปเลยหวังจะช่วยทำบุญนะคะ
ฟังเสียงผู้เสียหายเล่าเรื่องนี้ค่ะ
แตนเลสสี่พันลิตร แล้วในราคาหมื่นเก้าพันเขาบอกว่า
เรียนคลองสิบเอ็ดแล้วเขาบอกว่าเขาเคยเป็นนายตำรวจอยู่คลองสิบ เป็นนาย

ณะไหนตอนนั้น เขาขับรถอะไรมา ก็

หลังจากที่คนร้ายรับเงินจากผู้เสียหายไปแล้วบอก

โรงเรียนเลยแต่ทีนี้พอถึงวันนัด
ผู้เสียหายรออยู่ที่บ้านนี่แหละบอกรออยู่นานเลย
ไม่เห็นมีใครแวะมารับสักทีตอนนั้นตะหิดตะหิดแล้ว
ถูกหลอกแน่เลยพอนานมากขึ้น
ยิ่งชัดเลยว่าถูกหลอกก็เลยเดินทางไปที่สถานีตำรวจ
ภูทรคลองหลวงเพื่อไปสอบถามเรื่องนี้
ว่ามีนายตำรวจมีจริงหรือเปล่า
แล้วก็ที่โรงเรียนคลองสิบเอ็ดมีการขอความช่วยเหลือ
อยากจะซื้อแท้งน้ำมาที่สพคลองสิบเอ็ดหรือเปล่า
ขออภัยที่สพคลองหลวงหรือเปล่า
สรุปว่าไม่มีนะไม่มีบุคคลตามที่กล่าวอ้าง
ผู้เสียหายก็เลยแจ้งความเอาผิดกับคนร้าย
รายนี้ไว้แล้วตำรวจก็พยายามติดตามตัวอยู่นะคะ